ในช่วงปีใหม่นี้นักท่องเที่ยวนิยมไปสัมผัสอากาศหนาวเป็นจำนวนมากนะคะ
ผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ทจึงควรตรวจสอบและติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นที่ได้มาตรฐานค่ะ
จากอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ได้เตือนอันตรายจากการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ว่าจะสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์
ดมในปริมาณมากอาจทำให้เสียชีวิตค่ะ นายแพทย์อำนวยกาญจนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปที่ท่องเที่ยวที่มีอากาศหนาวเย็น
โดยที่พักต่างที่มีไฟฟ้าไม่เพียงพอมักใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส
เป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากการสูดดมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์
เนื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สจะเผาไหม้ออกซิเจนเพื่อทำความร้อน
ขณะเดียวกันได้สร้างคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนน็อกไซด์ขึ้น
สูดดมเข้าไปทำให้เม็ดเลือดแดงจับออกซิเจนได้น้อยลง
ร่างกายจะขาดออกซิเจนทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะมึนงงหน้ามืดหายใจลำบากหมดสติและอาจเสียชีวิตได้
โดยสถิติจากกรมควบคุมโรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้เสียชีวิตจากแก๊สพิษจำนวน หก คน
ก็มีตัวเลขนะที่ทางกรมได้รวบรวมไว้เนี่ยตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง จนถึงปี ห้าแปด เนี่ย มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทั้งหมด หก รายด้วยกัน
ซึ่งก็เป็นสาเหตุมาจาก แก๊สนะที่ออกมาจากเครื่องเนี่ยนะ
ซึ่งประชาชนที่ใช้เครื่องทำน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นชนิดนี้บางทีก็ไม่รู้ตัวนะฮะอาบน้ำเพลิน
สูดดมเข้าไปก็มีผลถึงกับเสียชีวิต อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะ
กรณีที่ใช้เครื่องทำน้ำร้อนหรือเครื่องทำน้ำอุ่นชนิดนี้
ขณะกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุดนะคะคือผู้ที่มีโรคประจำตัว
โรคหัวใจโรคเลือดจางโรคความดันโลหิตสูงถุงลมโป่งพองและหอบหืด
หากได้รับแก๊สพิษมีโอกาสเสียชีวิตสูงค่ะ
ทั้งนี้หากได้กลิ่นผิดปกติระหว่างใช้ห้องน้ำ
ควรรีบออกจากห้องน้ำและเปิดประตูปิดเครื่องทำน้ำอุ่น
และออกจากห้องน้ำพร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันทีค่ะ